อย่างที่ทราบกันนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
เสนาโค้กอดีตพิธีกรชื่อดังยุค เก้าสิบ นะคุณผู้ชม
ยุคแปดศูนย์นู่นเลยค่ะก็เสียชีวิตลงนะคะ
ด้วยวัย หกสิบสอง ปีนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะใครหลายคนคงได้ติดตามข่าว

ก็รักษาตัวผ่านมานี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อเย็นเมื่อวานนี้นะคะพี่ดี้นิติพงศ์
นะคะก็ได้โพสต์ภาพฝีมือการวาดของพี่จิกประภาส

ก็ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะแล้วก็โพสต์ข้อความไว้อะไรนะคะ
แจ้งข่าวเศร้าว่าเสนาโค้กจากไปอย่างสงบ
เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา

โดยพี่น้องร่วมวงการหลายต่อหลายคนนะคะ

เสนาลิงค่ะพิธีกรรุ่นน้องคนสนิท

ขยับเหงื่อคุณผู้ชมก็เขียนข้อความไว้ว่า
ผมขอให้พี่หลับให้สบายนะครับ
ผมใจหายมากเมื่อทราบข่าว
ขอแสงความเสียใจกับครอบครัวพี่ด้วยครับ
แต่ก็ยังแอบดีใจที่ได้อวยพรวันเกิดพี่ไปก่อน
ที่พี่จะหลับตลอดการพี่จะเป็นคน
พี่จะเป็นที่รักของน้องตลอดไป
ผมรักพี่นะครับเสนาโค้ก
พี่ปิงฟุตตี้ค่ะโพสต์ข้อความแสงความเสียใจ

แล้วก็ขอให้พี่โค้กไปสู่สุขติค่ะ
ขณะที่คุณเครือกิติหรือว่าเกลือเป็นต่อนะคะ

ขอบคุณเสียงหัวเราะที่พี่ฝากไว้บนโลกนี้ค่ะ

ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เปิ้ลนาคอนเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
เปิ้ลเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกยุทธการขยับเหงือกนะคะ
ก็ได้พูดถึงความรู้สึกของที่ได้ร่วมงานกับพี่โค้กด้วยนะคะ

แต่พี่ห่วงคนข้างหลังพี่มากกว่า
มียุทธการขยับเหงือกเกิดขึ้นอีกชาติหนึ่งได้ไหม
ให้คนดูแบบมีความสุขแบบนี้
ทั้งประเทศพร้อมๆกันแบบนี้อีกได้ไหม

ค่ะก็ต้องบอกว่าผลงานของพี่เสนาโค้กเนี่ยโอ้โหโดดเด่นมากจริง
แล้วก็สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้คนไทยทั้งประเทศจริงคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็สำหรับงานสวดอภิษฐรรมศพนะคะ
ก็จะจัดที่วัดชนประธานรังสิตนะคะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก็เบื้องต้นสวดศพห้าวัน
แล้ววันนี้นะคะก็ตอนสี่โมงครึ่งจะมีการรดน้ำศพด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับครอบครัวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นรายการที่โด่งดังมากในสมัยก่อนนะคะ

แล้วก็ถือว่าแจ้งเกิดดาวดวงใหม่ในวงการนะ

เยอะเลยรวมไปถึงการเรียกชื่อพิธีกรว่าเสนา
อย่างนู้นอย่างนี้เยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมนะ